ทีนี้เรื่องสภาพอากาศเนี่ยเราก็ย้ำเตือนกันอยู่บ่อยๆนะ

หลวงลุงเนี่ยหลวงลุงเนี่ยรู้สึกว่าอากาศหนาวมาก
ก็เลยโทรบอกพระพี่ชาย
บอกว่าให้ช่วยเอาเสื้อกันหนาวเอาถุงเท้ามาให้หน่อย
แล้วบอกพี่ชายนะบอกพี่ชายเอาเสื้อกระหนาวมาให้
แล้วสุดท้ายโยมพี่ชายน่ะเอาเสื้อกันหนาว

แต่เรียกเท่าไหร่ไม่มีใครออกมารับ
เพราะว่าพระมรณภาพแล้วค่ะ

นี่คือส่วนหนึ่งจากอากาศหนาวด้วย
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบโรคประจำตัวด้วย

ท่านอนห่มผ้าห่มคือผ้าห่มเนี่ยมันคลุมตัวแหละ
แต่เห็นขาขาไหม ขามันโผล่ออกมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าพระอภิเชษจินนานันท์
อายุห้าสิบสามปีนะคะพระสำนักสงฆ์โพทะเล

กุฏิเนี่ยก็เป็นอาคารปูนชั้นเดียวนั่นแหละค่ะประตูล็อกจากด้านใน
เจ้าหน้าที่นะต้องเอาแท่งเหล็กไปทุบกระจก
เอามือล้วงไปเปิดล็อกประตูก่อน
แล้วพอเปิดไปโอ้โหนี่ตอนที่จะเข้าไปในกุฏินะ
เห็นไหมต้องเอาแท่งเหล็กเนี่ย ทุบกระจกตรงนี้ก่อน
แล้วก็ล้วงมือเข้าไปเสร็จแล้วไปเปิดล็อก
เปิดประตูเข้าไปปั๊บเจอหลวงลุงอภิเชษค่ะ
ท่านมรณภาพสภาพคือถ้าเกิดว่าเปิดผ้าห่มมาเนี่ย
ก็ใส่สบงสวมอังสะอยู่นะคะ
พี่ชายของหลวงลุงก็คือนายพิสิทธิ์จินานัน

บอกว่าน้องชายมีโรคประจำตัวนะคือเป็นความดันด้วยเป็นเบาหวานด้วย
ก่อนหน้านี้สองวันโทรมาหาแล้วก็บอกว่า
เนี่ยโยมพี่ชายอาตมาหนาวเหลือเกิน

แล้วเมื่อวานพี่ชายเพิ่งกลับจากทำธุระที่ปฐุมธานี
รีบเลยนะเอาเสื้อกันหนาวเอาถุงเท้ามาให้
โทรหาตลอดไม่มีคนรับสาย
ทีนี้พอมาถึงกุฏิเนี่ยเคาะเรียกเท่าไหร่
ไม่มีเสียงตอบรับไปที่หลังกุฏินะแล้วมองผ่านกระจกเข้าไป
สภาพนั้นน่ะ พี่ชายก็ช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นพระเนี่ยนอนอยู่แล้วรู้เลยว่ามรณภาพแล้วอะค่ะ
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มานำศพออกมา
แล้วก็ส่งชนะสูตรต่อไปนะคะ ค่ะ